คุณผู้ชมครับทราบกันหรือไม่ว่าตอนนี้ไข่ไก่แพงขึ้นอย่างเงียบ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนอยู่บ้านกันไง
แล้วร้านกับคงกับข้าวก็ไม่ค่อยมีของอื่นขาย
อยู่บ้านกันไข่ดาวมั่งไข่เจียวมั่งไข่ตุ๋นมั่ง

ถูกต้องแล้วประกอบกับตลาดใหญ่ตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ประสบปัญหาเรื่องการปิดเพราะว่ามีคนติดเชื้อ
อย่างตลาดสี่มุมเมืองที่ปฐุมธานีเนี่ยนะ
เขาจัดจุดฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับผู้ค้าคนไทยเป็นวันแรกนะฮะ
หลังจากมีผู้ติดเชื้อมากกว่า เก้าร้อย รายทีเดียวครับ
ตลาดสี่มุมเมืองตั้งจุดรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
ให้กับผู้ค้าแผงผู้ค้ารถผักผู้ค้ารถหาบเร่นะฮะ
แล้วก็แรงงานคนไทยในตลาดสองจุดด้วยกัน
โดยผู้ที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน
แผงค้าบัตรแรงงานเอาไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วท่านก็จะได้ฉีดวัคซีนที่โรงเรียนพัฒนาวิทยา
วันนี้เป็นวันแรกนะฮะแล้วก็ฉีดไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมครับ
โดสด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย
ฉีดวัคซีนให้กับผู้ค้าแรงงานคนไทยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
โดสซึ่งหลังจากวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมไปนะครับ
จะมียอดผู้ฉีดวัคซีนทั้งหมด ห้าพัน คนให้ได้
ขณะที่คลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มของแคมป์คนงานหลักสี่ครับ
นายภัยทูลงามมุกท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหลักสี่เนี่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยในแคมป์มีที่พักสิบเก้าอาคาร
มีห้องพักกว่าเก้าร้อยแปดสิบห้องแล้วคนอยู่เท่าไหร่อะ
มีคนงานทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คนครับ
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ หนึ่งพันหกสิบ ราย
นำส่งโรงพยาบาลแล้ว แปดร้อยสิบเก้า ราย
รอส่งโรงพยาบาลอยู่สองร้อยสี่สิบเอ็ดราย
เป็นคนไทย สี่สิบสี่ ราย และเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายครับ
สามารถนำส่งโรงพยาบาลได้ทั้งหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็จะเปิดให้เข้าพักได้อีกครั้ง
สำหรับผู้ที่ไม่ติดเชื้อภายในแคมป์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จัดส่งอาหารน้ำดื่มให้สามมื้อทุกวัน
ท่านผู้ช่วยภูมิในการเขตหลักสี่นะครับ
ยืนยันบอกว่าไม่พบคนงานหรอกนะที่มีข่าวออกมาบอกว่ามีการหนีออกนอกพื้นที่
ตามที่เป็นข่าวคือข่าวมันออกมาแบบนี้คุณผู้ชมประมาณว่า
อ้าวไหนว่าติดไหนว่าไปรักษาไหนว่ากักตัว
แล้วยังเห็นพอมีตลาดนัดยังออกมาซื้อของตลาดนัดอยู่เลย

แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับแรงงานแล้ว
แต่หากพบใครหนีโทษจำคุกหนึ่งปีนะครับ
หรือก็ปรับด้วยหนึ่งแสนบาท
ขณะเดียวกันก็จะเปิดปฏิบัติการเชิงรุก
ฉีดวัคซีนให้กับชุมชนโดยรอบหกชุมชน
นู่นน่ะเอาโมเดลมาจากคลองเตยมาเอามาใช้นะครับ
แล้วก็เน้นควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่
เริ่มฉีดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้วันละพันคน
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณห้าวัน
ขอให้สำเร็จลาบลื่นไม่มีคนหนี